ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยเรียกได้ว่าหดหู่จริงนะคะ
เมื่อตำรวจเมืองบุรีรำเนี่ยเขาไปรวบตัวผู้ชายคนหนึ่งเป็นอดีต
นักโทษคดียาเสพติดคือติดคุกมาแล้วก่อนหน้านี้
พอพ้นโทษออกมาก็มายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกไม่พอไม่เลิกพฤติกรรมนี้นะคะ
ลำซ้ำยังไปใช้เด็กปสองเนี่ยเป็นเด็กเดินยานะคะ
เป็นการส่งยาให้กับลูกค้าตามจุดต่างๆโดยอ้างว่าเด็กยินยอม เอง คือ ครับ
คือตำรวจเนี่ยล่อจับนะและตำรวจเนี่ยก็สืบได้นะฮะ
ว่าจะมีการส่งยาเสพติดกันตำรวจก็ตามไปถึงจุดที่เขามีการนัดหมายจะส่งยาเสพติด
ไปพบเด็กชายเก้าขวบนะคุณ
ก็เป็นภาพที่แบบสร้างความหดหูมากเลยนะคะ
คือเด็กชายเก้าขวบทำทีทำท่าตกปลารอลูกค้าอยู่
และเด็กชายเก้าขวบก็ยอมรับว่าเขาโดนผู้ใหญ่ใช้มา
ให้มาส่งยาเสพติดตำรวจก็เลยต้องไปจับกลุ่มไอ้ตัวผู้ใหญ่คนนี้
ไหว้วานแล้วก็จ้างเด็กเก้าขวบส่งยา
คุณคิดดูสิมันสะเทือนสังคมเหมือนกันนะ
เทือนใจจริงแล้วก็เกิดเป็นภาพนี้ขึ้นมา
หลังจากที่ตำรวจนั้นนะคะมาปฏิบัติการ
แล้วก็มาจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ได้ตรวจค้นเนี่ย
ไปเจอยาบ้าร้อยเม็ดอยู่ในถุงพลาสติกซ่อนเอาไว้ในกระบอกไม้ไผ่
ขณะไปรวบตัวได้ที่ริมลำน้ำมูลนะคะ อย่างที่คุณสืบสกุลบอกไป
ตอนนั้นเนี่ยกำลังทำท่าที่ตกปลาอยู่กับกลุ่มเพื่อนแล้วนะคะ
คนที่จับได้ก็คือนายวีรศักดิ์คงสุขหรือว่ากง
อายุยี่สิบห้าปีผู้ชายเสื้อชมพูนั่นแหละค่ะนะคะ
ตรวจยึดหลักฐานไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดทั้งหมดเอาไว้
เพื่อจะคุมตัวไปสอบปากคำย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ตำรวจไปล่อซื้อยาบ้าจากเด็กชายเอนะคะ
อายุเก้าขวบเป็นนามสมมุติเป็นนักเรียนชั้นปสองเองอะค่ะ
ขณะที่เด็กเนี่ยทำทีตกปลาเพื่อรอส่งยาบ้าห้าเม็ดให้กับลูกค้า
เด็กก็ซัดทอดมาหานายวิรสักนี่แหละตำรวจก็เลยตามมารวบตัวได้ทันควัน
ไปสามเรื่องนี้กับพลตำรวจตรีรุธพลนาวรัตน์
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ก็เป็นคนสอบปากคำนายวิรศักดิ์ด้วยตัวเองเลยนะผู้การเมืองบุรีรัมย์ในสอบปากคำ
ผู้ต้องหาด้วยตัวเองเลย ผู้ต้องหายอมรับค่ะ
สารภาพเลยว่ารับยาบ้าเนี่ยมาจากชาวลาวเอามาขายต่อ
รับด้วยว่าให้เด็กชายเอเนี่ยเอาเป็นคนปล่อยของ
หรือว่าไปส่งยาให้กับลูกค้าจริง อ้างด้วยอ้างว่าไม่ได้บังคับเด็กนะ
เด็กเขาสมัครใจจะทำเอง ให้เด็กครั้งละร้อยถึงสามร้อยบาท
นอกจากนั้นไม่พอนะคะให้ยาบ้าเด็กไปเสพครั้งละสองเม็ดด้วยเพื่อเป็นค่าจ้าง
เด็กเก้าขวบนะเป็นเด็กปฐมเองคุณแล้วก็เด็กก็เรียนนะ
เรียนหนังสืออยู่ด้วยนะฮะในระดับปฐมศึกษาที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอสตึกเนี่ยนะฮะ ค่ะซึ่งตัวนายวีรศักดิ์เองเนี่ยนะ
เขาก็เคยถูกจับคดีติดคุกมาแล้วในเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายด้วย ครับ
พ้นโทษออกมาเนี่ยประมาณสี่ปีไม่เข็ดนะคะไม่เข็ดไม่เข็ดหลาบ
ออกมากระทำผิดซ้ำอีกอะไปฟังเสียงช่วงการสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
แล้วต้องเข้าไปใหม่อีกเอาแต่ยาไปทำใช่ไหม ครับ แล้วให้มันให้มันทำเยอะไหม ครั้งละ
สิบห้าสิบ อ่าสิบครั้งสิบสิบเมตรเนี่ยพอสิบ
เม็ดเนี่ยเราให้ค่าตอบแทนเด็กมันยังไง

เอาขายเป็นเองเลยเหรอครับแล้วก็

พ่อแม่มันเคยเคยขายนะครับ
นี่นะครับก็จากการเค้นสอบปากคำนะฮะ
นายวีรศักดิ์หรือว่านายกงก็ยอมรับสาภาพ
ว่ารับยาบ้ามาจากชาวลาว

เยาวชนในพื้นที่อำเภอสตึกและอำเภอใกล้เคียง
ขายเม็ดละห้าสิบบาทแล้วก็ให้เด็กชายเออายุเก้าขวบ
เป็นคนปล่อยของหรือส่งยาให้กับลูกค้าจริง
แล้วก็อย่างที่ฟังเมื่อกี้คือเขาบอกไม่ได้บังคับ
สมัครใจทำเองเพราะอยากได้เงินใช้

ถูกจับติดคุกในคดีจำหน่ายยาเสพติด
แล้วก็เด็กปัจจุบันอาศัยอยู่กับยายฐานะก็ยากจน
ตัวเขาเลยเห็นเด็กสมัครใจ
ก็เลยให้เด็กเป็นคนส่งยาซะ
แล้วก็จ้างร้อยบาทสามร้อยบาทแต่ว่าถ้ามียามากกว่านั้น
ลูกค้าสั่งเยอะกว่านั้นก็ให้เงินเพิ่มนะฮะแล้วก็ให้ยาเสพติด
ให้เด็กได้เสพด้วยนะฮะเพื่อเป็นค่าจ้างเป็นค่าตอบแทนด้วยนะ
สุดท้ายถูกจับทีนี้พอถูกจับแล้ว
มาดูกันหน่อยว่าจะถูกแจ้งข้อหาอะไรบ้าง
ข้อหาที่ถูกแจ้งไปสำหรับนายวีรศักดิ์เนี่ยนะคะ
ก็คือมียาเสพติดไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
และยุโยงส่งเสริมให้เด็กกระทำผิดกฎหมาย
และหากพฤติกรรมเข้าข่ายกระทำผิดฐานค้ามนุษย์ด้วยนะคะ
จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีก
นะอันนี้แจ้งไปอีกหนึ่งข้อหาเรื่องของการค้ามนุษย์ด้วย

ทีนี้เด็กชายเก้าขวบที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะคะ

เรื่องนี้เดี๋ยวจะมีการประสาน
ให้ทางโรงเรียนแล้วก็ชุมชนไปดูแลต่อนะคะ

ว่ามีการใช้เด็กคนอื่นเป็นเหยื่ออีกหรือไม่

จะเข้าไปดูแลและช่วยเหลือต่อไปนะคะ